ใช่แล้วค่ะก็พูดถึงเรื่องของการจัดเตรียมพิธีสำคัญในเดือนตุลาคม
ตอนนี้ประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าเองนะคะก็ยังคงมุ่งมั่นประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์

เพื่อที่จะร่วมในพิธีถวายดอกไม้จันทร์และพิธีพระราชทาน
ขออภัยค่ะพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
กลุ่มนักปั่นจักรยานพร้อมด้วยกลุ่มพลังมวลชนและตัวแทนภาครัฐจำนวนมากค่ะ
เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการท่าศาลาร้อยดวงใจปลูกดอกดาวเรืองถวายความจงรักภักดี
โดยร่วมการปลูกดอกดาวเรืองทั่วบริเวณโดยรอบอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
พร้อมทางคาดว่าดอกดาวเรืองเนี่ยจะออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามสวยงามตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไป
ซึ่งก็จะทันในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยค่ะ
และก็ไม่ต่างจากที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
กลุ่มชาวบ้านเยาวชนรวมไปถึงจิตอาสาค่ะพร้อมกับตัวแทนภาครัฐและภาคเอกชน
เข้าร่วมโครงการชาวบางเสาทงปลูกดาวเรืองด้วยใจถวายพ่อ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
โดยทางเทศบาลตำบลบางเสาทงได้มอบต้นกล้าดาวเรืองจำนวน หนึ่งพัน ต้น
ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการพร้อมทั้งแนะนำวิธีการปลูกค่ะ

ซึ่งถ้าหากว่าบานสะพรั่งเมื่อไหร่นะคะก็จะนำมาใช้ประดับบริเวณหน้าป้ายเทศบาล
แล้วก็ตามสถานที่จัดงานต่อไปด้วย
ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับชาวบ้านอำเภอกรยานิวัฒนานำต้นดาวเรือง
ที่ช่วยกันปลูกกว่า สามหมื่น ต้นครับ
ลำเลียงขึ้นรถบรรทุกแล้วมามอบให้กับนายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
เพื่อนำไปประดับตกแต่งโดยรอบพระเมรุมาตรจำลองที่สร้างเอาไว้ด้านหน้า
ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ
พระชนมพันศาเพื่อเตรียมจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชน
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่
ก็คาดว่าพระเมรุมาตรนะครับพระเมรุมาตรจำลองเนี่ยจะแล้วจะสร้างแล้วเสร็จไม่เกินวันที่สิบตุลาคมนี้ครับ
ปิดท้ายกันที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
คณะครูโรงเรียนเซนต์แอนโทนีค่ะส่งมอบดอกไม้จันทร์จำนวน สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ดอก
ให้แก่นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัด
เพื่อเตรียมนำไปใช้ในพิธีถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยจังหวัดฉะเชิงเซานะคะมีเป้าหมายในการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ทั้งสิ้น